เพราะว่ามีคนที่ไปบนบานสารกล่าวที่นี่
คือหลวงพ่อสมหวังนะฮะวัดกลางบางพระนะครับ
ไปบนเพื่อการขายที่ปรากฏว่าขายที่ได้นะครับ
ก็เลยนำหัวหมูจำนวนถึงสามร้อยหัวและไข่ไก่ สามพัน ฟอง
ไปแก้บนถวายเยอะไหมล่ะคุณ

โดยนายสุเทพอรุณไกรสอนอายุ หกสิบ ปี
ชาวสวนตำบลหนองปากโลงอำเภอเมืองนครปฐม

และที่สำคัญโอ้คนต้องบรรทุกมาแบบเยอะเลยนะฮะ

หัวหมูสามร้อยหัวไข่ไก่สามพันฟอง
ถวายแก้บนหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ
ที่มีขนาดใหญ่องค์สูงกว่า สามสิบ เมตร
ที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรี
ก่อนเริ่มพิธีได้มีพรามแต่งชุดสีขาว
ทำพิธีบวงสวงเทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จากนั้นพระครูศรีสุตากร
เจ้าอาวาสวัดกลางบางพระประกอบพิธีแก้บน

เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ทางด้านของผู้ที่มาแก้บนนะครับก็คือคุณอาสุเทพนะเปิดเผยว่า
เคยได้ยินชื่อเสียงจากการบอกเล่าของชาวบ้านมานานแล้วนะครับ
ว่าที่วัดกลางบางพระมีองค์หลวงพ่อสมหวังศักดิ์สิทธิ์
หากใครมาขอพรและบนบานไว้ก็จะประสบความสำเร็จ
ได้ชวนครอบครัวมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการขายที่ดิน
พร้อมกับบนบานไว้ว่าหากขายได้จะนำหัวหมูมาแก้ถวายสามร้อยหัว

ปรากฏว่าหลังจากที่บนบานไว้ได้ที่ดินก็ขายได้
จากที่โอ้โหบอกขายมาเป็นปีขายไม่ได้สักทีนะครับ

ได้เลยนะครับซึ่งหลังจากทำพิธีแก้บน
ทางวัดก็นำหัวหมูและไข่ไก่บางส่วนแจกจ่ายให้กับประชาชน

รวมถึงที่โรงพยาบาลและก็โรงเรียนในพื้นที่ด้วยนะครับ
ดิฉันมีอีกหลายที่นะที่บนแล้วก็แม่นแบบนี้นะ
เหรอ ไม่บอกได้ไหม